มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่หน้าร้านข้าวมันไก่ที่นครปฐม
นะครับเมื่อวานนี้เราไล่กันไปแล้วนะฮะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
มีแก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่นนั่งอยู่หน้าร้านกับอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามากันสามคน
มาจากบ้านแพ้วสมุทรสาครมาเที่ยวผับแถวนครปฐม
เสร็จแล้วก็ผับเลิกเทคเลิกก็หาข้าวมันไก่กินเข้าไปกินกันสามคน
ตอนช่วงเดินผ่านเข้าไปเนี่ยมีการพูดกันประมาณว่าโอ้โหเสียงดังจังเลย
กลุ่มเจ้าถิ่นเขานั่งกันอยู่แล้วเหมือนเขาพูดคุยกันเสียงดัง ใช่
ขากลับออกมาฮะออกมาก่อนสองคนฮะกลุ่มเจ้าถิ่นรออยู่ครับก็เลยใส่ก่อนเลย
อ่าเพื่อนอีกคนนึงจ่ายเงินเสร็จเห็นเพื่อนสองคนโดนรุมอยู่ ออกมานี่ชักปืนยิงเลย
เลยนะครับแต่เพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยกลุ่มบ้านแพ้วเนี่ยถูกกลุ่มเจ้าถิ่นที่มีกันอยู่สามคนเหมือนกันเนี่ย
ดึงตัวมาก็เลยรับกระสุนจากเพื่อนตัวเองเข้าไปนี่แหละหนึ่งคน ค่ะ
ชุลมุนกันอยู่อีกแป๊บหนึ่ง ในกลุ่มบ้านแพ้วก็ คว้าปืนมาแล้วก็ไล่ยิงกลุ่มเจ้าถิ่นไปถึงด้านนอก
จุดเนี้ยนะฮะวิ่งออกไปข้างนอกเนี่ยมีวิ่งหนีไปคนหนึ่ง ถูกยิงไปคนหนึ่งอีก ใช่ค่ะ เนี่ยตามภาพนี้นะคะ
เอาเป็นว่า เหตุการณ์เนี้ย เนี่ยฮะเสื้อสีแดงเนี่ยวิ่งหนีอะ อีกคนนึงนี่กลุ่มบ้านแพ้วเนี่ยไล่ยิงไปอีก ถูกยิงเข้าที่หลัง อืม
ตายสอง ใช่นะครับอ่าไอ้ฝั่งบ้านแพ้วที่ตายเนี่ยคือเพื่อนยิงกันเองนะ ใช่ค่ะฝั่งละหนึ่ง
ใช่เพราะว่าถูกดึงตัวมาบังกระสุนนะครับเหตุการณ์นี้คนเจ็บคนตายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่กลุ่มบ้านแพ้วเนี่ยที่ก็พาเพื่อนตัวเองที่ถูกยิงนั่นแหละที่ยิงกันเองไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย มีคนหนึ่งหนีไป

อีกคนนึงที่นั่งดูเพื่อนอยู่ที่พามาโรงพยาบาล
ก็เลยถูกจับกลุ่มตัวไว้ได้ที่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ
คนที่ถูกจับได้ที่โรงพยาบาลชื่อนายสรายุทธ์สุดใจนะฮะ
ส่วนอีกคนนึงที่หนีไปชื่อนายทศพรลิมปณะชัยพรกุลนะครับอ่า
ก็ ขับรถกระบะเชฟโรเล็ตสีดำหนีไป
ล่าสุดครับวันนี้นายทศพรเข้ามามอบตัวแล้วนะฮะ
พร้อมกับปืนจุดสามแปดลูกโม่ที่ใช้ในวันก่อเหตุด้วย
วันนี้ทศพรใส่เสื้อขาวนะครับส่วนสรายุทธ์ที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้
วันนี้ใส่เสื้อส้มนะฮะตอนก่อเหตุเสื้อน้ำเงินนะครับ
วันนี้ทั้งสองคนถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ที่ร้านข้าวมันไก่ นะครับ
ก็ทำแผนตั้งแต่ตอนก่อนจะเดินออกมานอกร้านเจอคู่กรณีดักรออยู่
แล้วก็ชกต่อยกันนายสุรายุทธ์ก็เลยชักปืนยิงคู่กรณีจนล้มลงนะครับ
แล้วพยายามยิงนายปียพงศ์เจ้าถิ่นเสื้อแดงแต่ว่าพลาดไปโดนเพื่อนตัวเอง
เพราะว่าพวกเจ้าถิ่นเขาดึงเพื่อนตัวเองขึ้นมาบังคมกระสุนเอาไว้นะครับ
นายทศพรก็ถูกทำแผนในจุดที่โดนนายปียพงศ์เสื้อแดงต่อยตอนเดินออกจากร้าน
แล้วก็ไปหยิบปืน มายิงใส่นายปียพงศ์ แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยนายทศพรเขาบอกว่าเขาแค่หยิบปืนขึ้นมา
เขาไม่ได้ยิงอืมนะฮะในภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นวิ่งไล่ไปเนี่ย
ทศพรบอกว่าเขาไม่ได้ยิง เขาหยิบปืนขึ้นมาแต่เขาไม่ได้ยิงนะครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยแค่ไล่ไปแล้วเขารีบกลับมาดูเพื่อนคือนายกรวิทย์ที่ถูกยิงคนแรกเลย
แล้วเห็นหายใจรวยรินอยู่ก็เลยรีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
ไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ ส่งปืนคืนให้กับนายสรายุทธ์เพื่อให้ยิงข่มขู่ไม่ให้ใครเข้ามา
ในช่วงก่อนจะไปโรงพยาบาลนะฮะช่วยเพื่อนที่ถูกยิงขึ้นรถแล้วก็ส่งปืนให้สรายุทธ์
ข่มขู่ไม่ให้ใครเข้ามาในช่วงเวลานั้น

มีมีมีมีเล็งหน่อยนึง อ่าทำท่าจะเล็งหน่อยแล้วกันแต่ไม่ยิง หันจะยิงแต่ผมไม่ได้ยิง ปืนให้โอ๊ตไปโอ๊ตบอกว่าปืนมานี่ นี่ฮะ
ก็มีแม่ของนายกรวิทย์แก๊งบ้านแพ้วที่เสียชีวิตนะครับ
วันนี้ก็ไปที่สพมนครปฐมด้วยแม่อายุห้าสิบแล้ว
บอกว่าที่มาเนี่ยคือจะมาขอบใจเพื่อนลูกนะก็คือสรายุทธ์

ไม่ได้หนี แม้ว่าสรายุทธ์จะเป็นคนยิงคนแรก
แล้วกระสุนมันถูกลูกชายตัวเองตายก็ตามแต่ก็ไม่หลบหนี
ถือว่าไม่ทิ้งกันยังอยู่ที่โรงพยาบาล
คอยดูแลเพื่อน จนถูกตำรวจจับแสดงถึงความมีน้ำใจ
แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยแม่บอกว่าแม่ไม่เอาเรื่องกับสราย
ยุทธ์นะ ชอบใจคือว่าเขาไม่ทิ้งพวกตัวเอง คือว่าที่จริงเขาจะไปเขาคงจะไปได้
แต่เขาเอาพวกเรามาส่งโรงพยาบาลก็เขายังนั่งรอเห็นในคลิป
มาขอบใจมันที่ว่ามันไม่หนี คนเรากินข้าวทำไม
มองหน้ากันไม่ได้หรอก มองหน้าจะต้องถึงขนาดต้องมาลง
ถ้าสมมุติว่าถ้าคนในกลุ่มนั้นโดนทำร้ายหนึ่งคน
แล้วคนอย่างข้างในจะช่วยไหม มันก็ต้องช่วยกันใช่ไหม
แต่คนที่ไปก่อนเลยคือทศพรไปก่อนเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราไปที่จังหวัดไปที่วัดหนองสองห้องนะครับ
อำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครนะครับเป็นวัดที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพของนายกรวิทย์
แก๊งบ้านแพ้วที่เสียชีวิต ภรรยาบอกว่าคบหากันมาเกือบสิบปีนะฮะ
ภรรยานี้อายุยี่สิบสองนะครับ คบหากันตั้งแต่เด็กอะนะครับ
จนอยู่ด้วยกันแต่งงานกันมีลูกด้วยกันยืนยันว่าสามีไม่มีนิสัยหาเรื่องใคร
ไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วยเพื่อนสองคนที่ไปกับสามีคือสรายุทธกับทศพรเนี่ย
ภรรยาก็ไม่รู้จักนะรู้แค่ว่าสามีเพิ่งรู้จักกับทั้งสองคนได้เดือนกว่าเพราะว่า
สามีเพิ่งปลดประจำการทหารมาคืนวันเกิดเหตุรู้ว่าสามีไปเที่ยวนะครับ
ไม่ได้ห้ามอะไรเนื่องจากเห็นว่าทำงานหนักทำสวนผลไม้หาเลี้ยงครอบครัว
ก็อยากให้พักผ่อนบ้างไปเที่ยวสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง
จนกระทั่งรุ่งเช้าสามีก็ยังไม่กลับบ้านทีนี้เริ่มรู้สึกผิดปกติแล้ว
พยายามโทรหาหลายรอบไม่มีคนรับสาย
ก็โทรไปเรื่อยจนสายมีคนรับโทรศัพท์
คนที่รับโทรศัพท์เนี่ยภรรยาของนายกรวิทย์นี่ลูกอายุสี่ขวบเองนะฮะเป็นลูกสาว
บอกว่าคนที่รับโทรศัพท์เนี่ยปลายสายเขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
แล้วก็แจ้งข่าวว่า สามีของคุณกรวิทย์ถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะ
โอ้โหเธอบอกตอนนั้นเนี่ย เหมือนโลกสลายไปทั้งใบเลย
ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง ลูกสาวทุกวันนี้ก็ยังถามทุกวันพ่อไปไหน
เห็นศพพ่อก็ถามแม่ว่าทำไมพ่อไม่ตื่น
แม่ก็บอกว่าไม่รู้จะบอกยังไงเพราะว่า ลูกสาวก็ยังเล็กเกินฮะสี่ขวบ
ยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าตายนะฮะ
เหมือนกับแม่ยายของผู้ตายนะฮะที่ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราไว้เหมือนกันนะครับ ก็ตกใจ เป็นคนที่ตอนเมื่อรับเขามาเป็นลูกเขยแล้วก็รักเขามาลูก
เช้าตื่นมาก็จะถามแบบว่าป๊าไปไหน

ก็จะบอกว่าป๊าไปทำงานบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็จะมียายคอยบอกว่าป๊าไม่อยู่แล้วนะอะไรอย่างนี้
ค่อยบอกไปเรื่อยค่ะให้น้องค่อยเข้าใจ
พยายามบอกแต่ว่าน้องก็ยังไม่รู้อยู่ดี
น้องจะถามว่าทำไมป๊ายังไม่ตื่น
ใช่ค่ะทำไมป๊าไม่กินข้าวอะไรอย่างนี้
วันนี้เราต้องอยู่คนเดียวแล้วเราต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
แล้วเราตัวคนเดียวอะค่ะ ต้องเลี้ยงลูกให้ไหว อ่านี่นะฮะ
อีกฝั่งหนึ่งเขาก็เสียชีวิตไปหนึ่งศพเหมือนกัน
นะครับเอาเป็นว่าสรายุทธ์กับทศพรตอนนี้ทั้งสองคนถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการ ใช้อาวุธปืนนะครับในการ ทำร้ายผู้อื่นยิงผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายนะฮะ ค่ะ